แต่ข่าวนี้ก็ต้องหาเหตุผลกันหน่อยคุณ
คือรถจอดอยู่กลางลานจอดรถปรากฏอยู่ไฟลุกพลึบเลย
ทำให้เหตุการณ์นี้นะฮะมีรถเสียหายเป็นรถใกล้เคียงสี่คันเลยนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ

ควันขึ้นเลยนะคุณนะ นี่ฮะตอนแรกที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ ค่ะ
ยังมีคนผ่านไปผ่านมาเอ้าอยู่ควันขึ้นรถตู้คันนี้
และเห็นไหมฮะว่าไฟมันลุกพลึบภายในรถตู้ทันทีคุณ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ
จับภาพนาทีควันไฟพวยพุ่งจากรถตู้ที่จอดอยู่
ลานจอดรถโรงแรมสักพักหนึ่ง
อย่างที่บอกไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ครับก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วฮะ

ดับเพลิงก็เร่งระดมในการฉีดระงับเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกต่อเต่าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่วแหวนแปดสี่ศูนย์หกนครราชศรีมา
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือแปดหนึ่งเก้าสองสุรินทร์
แล้วก็อีกคันหนึ่งโอ้โหที่ไฟลุกพลึบลุกไหม้ตามไปด้วยนะฮะ
เสียหายรวมทั้งหมดสี่คันนี่นี่เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงสามสิบนาทีเพลิงจึงสงบครับ
มูลค่าความเสียหายก็บวกกันไปสิคุณรถสี่คันก็สามล้านกว่าบาทนะครับ
พนักงานรักษาความปลอดภัยรอปภที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาเองแล้วก็น้องเนี่ยน้องพนักงานต้อนรับของโรงแรมเนี่ย
ตอนแรกก็ทำงานปกติแล้วครับเอ๊ะมองไปมองมาทำไมมีกลุ่มควันเนี่ย
มันลอยออกมาจากรถตู้นะฮะเมื่อเข้าไปตรวจสอบพบว่าโอ้โห
มีกลุ่มควันอยู่ภายในรถจำนวนมากก็พยายามจะเอาถังดับเพลิงเนี่ย
ดับเองแต่มันไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจและดับเพลิงเพื่อขอความช่วยเหลือครับ
โอ้โหก็ต้องหาสาเหตุกันเลยฮะว่าทำไมมันถึงเกิดไฟลุกพลึบแบบนี้ได้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็พูดคุยกับนายบัลลังหนูรวมซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของผู้โดยสาร
มากับรถตู้แล้วเอามาจอดไว้ตรงนี้นะครับ
บอกว่าตัวเขาเองและคณะเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาทำธุระที่อุบลราชธานี
ก็มาถึงโรงแรมตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วคือสี่โมงเย็นเอารถมาจอดตามปกติ
จนกระทั่งสองทุ่มแล้วครับได้ยินเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็เลยรีบลงมาดู
พบว่ารถตู้ของตัวเขาเอง ไฟไหม้ลุกพลึบแล้วก็ลุกลามไปยังรถคันอื่นนะครับ
ส่วนสาเหตุก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบแล้วก็ปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุแล้วครับ
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
นี่เพลิงไหม้ปริศนาแต่ว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยภูมิกับการสภ.เมืองอุบล

ต้นเพลิงมันเกิดมาจากไหนนะครับ
แล้วก็ตามที่มีการสอบถามทางรอปภของโรงแรมเพิ่มเติม
ก็บอกว่าจุดที่มีเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ย
มันอยู่ด้านหน้าของรถตู้บริเวณพวงมาลัยคนขับ
ซึ่งความร้อนน่าจะคุกกลุ่นอยู่ก่อนหน้านั้นนานแล้ว

จนกระทั่งมันเกิดเป็นควันแล้วก็เกิดเป็นไฟลุกพลึบขึ้นมานะครับ
ทีนี้พอรอปภเห็นก็รีบไปตามเจ้าของรถมาเปิดประตู
เปิดประตูออกมาเปลวไฟมันก็พุ่งออกมาจากตัวรถทันทีนะครับ
จากการตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดนะครับ
พบว่ามีรถยนต์เสียหายเพิ่มอีกหนึ่งคันด้วยคุณ
เมื่อกี้เรารายงานไปสี่คันใช่ไหมตอนกลางคืนที่ตรวจสอบ
ปรากฏว่ามีอีกหนึ่งคัน มีอีกหนึ่งคันกลายเป็นห้าคันนะครับ
เพราะว่าอีกหนึ่งคันที่เพิ่มมาเป็นรถตู้ที่จอดอยู่บริเวณลานนี้
ใกล้เคียงกันนะฮะ ขณะที่ด้านหน้าอาคารโรงแรมเนี่ย
ได้รับความเสียหายบางส่วนนะคุณนะก็ไฟเนี่ยมัน
เผาความร้อนของไฟเนี่ยมันทำให้ปูนเนี่ยหลุดร่อนออกมานะครับ
นี่เรื่องความเสียหายเราก็สนใจส่วนหนึ่งแต่เรื่องของต้นเพลิงเนี่ย
มันเกิดจากอะไรก็ต้องรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถามว่ารถคันอื่นมีประกันไหมมีหมดนะฮะแต่ว่าทีนี้มันก็ต้องเรียกประกันเนี่ย
มาตรวจมาดูนะครับแล้วก็ตัวของ คนกรุงเทพที่เอารถตู้คันนี้
ทำธุระที่อุบลใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องไปทำธุระต่อนะฮะ
เป็นกลุ่มสินแสนะคุณมาทำธุระที่นี่ก็ต้องไปทำธุระต่อ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวคงต้องหาเช่ารถแล้วก็ต้องรอฟังเรื่องของสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ที่แน่รถตู้คันนี้คันต้นเหตุเขาประกันหมดไปแล้ว